ของดิฉันก็เป็นเรื่องของความหึงหวงเหมือนกัน
อันนี้เกิดขึ้นที่กระบี่นะคะ
คือผู้ชายสองคนจริงแล้วเขาเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่าผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาแยกกันอยู่กับภรรยา
แล้วเขาก็ระแวงว่าเพื่อนเนี่ยไปจีบภรรยาก็เลยระแวง
บุกไปถึงบ้านเพื่อนแล้วก็กราดยิงหน้าบ้านอะ
ตำรวจสพปลายพระยาจังหวัดกระบี่ไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ที่ตำบลคิรีวงศ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามของวันนี้ค่ะ ครับ ที่สนามย่าหน้าบ้านมีกองเลือดอยู่หนึ่งกอง
หน้าต่างบานเกล็ดติดกับประตูเข้าบ้านมีรอยถูกยิงด้วยปืนกระจกแตกไปสองบานนะคะ
จากการสอบปากคำนางธมนสิรินุพงศ์อายุห้าสิบหกปีเป็นแม่ของผู้บาดเจ็บค่ะ
เป็นแม่ของนายสุภชัยบางโศกอายุยี่สิบสามปีแม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุนอนหลับอยู่ในบ้าน
ตัวแม่เนี่ยนอนอยู่ที่ห้องโถงแล้วก็ได้ยินเสียงนายเกียรติศักดิ์ชูช่วยหรือเดียอายุสามสิบสองปี
ซึ่งก็เป็นเพื่อนของลูกชายนี่แหละนะมาเรียกตรงประตูหน้าบ้านเรียกเสียงดังเลย
บอกให้เปิดประตูแต่แม่ก็ไม่เปิดให้เพราะว่าดึกแล้วอะตีสามแม่ก็กลัวว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรกัน
พอแม่ไม่เปิดประตูนายเกียรติศักดิ์เอาปืนมาเลยค่ะยิงใส่กระจกบานเกล็ดกระจกแตกไปสองบาน
พอกระจกแตกแล้วเนี่ยนายเกียรติศักดิ์เอามือล้วงไปบิดลูกบิดประตูอะ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปในบ้าน ครับ
ตรงเข้าไปที่ห้องนอนของลูกชายฉุดกระชากลากตัวลูกชายลงมาจากเตียงนอนลากไปที่ลานหน้าบ้าน
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยตามไปที่บ้านผู้ก่อเหตุบ้านของนายเกียรติศักดิ์อะค่ะตอนตำรวจไปถึงยังนั่งกินข้าวสบายใจอยู่เลยอะ
สิบนัดก็ยึดไว้แล้วก็คุมตัวมาสอบสวนนะคะ
ผู้ต้องหาให้การว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ตัวเองกับตัวคนเจ็บเป็นเพื่อนกันรู้จักกันดีค่ะ
แต่ช่วงหลังระแคะระคายว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยมีพฤติกรรมไปตีสนิทกับภรรยา
แต่จริงแล้วตัวเองกับภรรยาก็แยกกันอยู่นะมีปัญหาส่วนตัวแยกกันอยู่ระยะหนึ่งแล้วอะ
แยกกันอยู่แต่ยังตามไประแวงไง ก็เลยระแวงว่าที่เราแยกกับภรรยาเนี่ย
เนี่ยกระบอกเนี้ยหมื่นแปดเหรอ หมื่นแปดไปซื้อมาจากเพื่อนแล้วไอ้เพื่อนไปเอามาจากไหนเนี่ย
ขายปืนกันแบบอย่างเงี้ยหมื่นแปดค่ะ เขาอ้างว่าตั้งใจจะยิงสั่งสอน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพปลายพระยา
ส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้ก็ต้องรอให้อาการดีขึ้นนะคะอาการก็หนักนะสาหัสนะคะ
จากนั้นก็จะต้องสอบสวนหาสาเหตุเบื้องต้นตำรวจก็ตั้งประเด็นกันเอาไว้
ก็คือความขัดแย้งเรื่องชู้สาวเรื่องของความหึงหวงความหวาดระแวงนี่แหละ
แล้วถามเขาหรือยังล่ะใช่ไหม ก็ตัวเอง
ก็แยกกันอยู่กับเขาแล้วอะยังจะไปตามระแวงตามหึงหวงนะคะ
คือต่อให้หึงหวงขนาดไหนก็ทำแบบนี้ไม่ได้ ใช่ไหม ถูกต้อง
เรื่องของอาวุธสงครามก็เป็นเรื่องปลายเหตุอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งว่า
มันหาง่ายเหลือเกินอาวุธปืนอะไรพวกนี้ใช่ไหม
แต่เรื่องที่มันเป็นต้นเหตุก็คือจิตใจของตัวเอง นะคะ